คุณผู้ชมครับมาชื่นชมพ่อค้าสลากรายนี้
ไม่คิดจะเก็บเงินไว้กับตัวเองนะฮะ
เพราะว่าพ่อค้ารายนี้มีสลากินแบ่งรัฐบาลที่มันถูก
รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาอยู่สองใบ
แต่ตัวเขาเองบอกว่าสองใบนี้คือมีลูกค้าซื้อจองไว้แล้ว

ตอนนี้สลากอยู่กับผมแต่ผมไม่คิดจะเอาไปขึ้นเงิน

ผมเชื่อมั่นว่าแบบนี้ครับ
ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานตามที่แม่สอน
ดังนั้นผมเลยไปลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความไว้ว่าสลากสองใบนี้
ไม่ใช่เป็นของผมแต่เป็นของลูกค้าที่อยู่ในต่างประเทศ
นี่คือโฉมหน้าของพ่อค้าคนซื่อ

คือนายวิชาญหรือว่ากุ้งอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ
พ่อค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลผู้ซื่อสัตว

หลังจากเขาขายลอตเตอรี่ผ่านทางออนไลน์
คือเขามีลูกค้าที่จะสั่งซื้อนะฮะ
สั่งทางไลน์ก็ได้สั่งทางเฟสทางไหนก็ได้นะฮะ
แล้วเขาขายสลากกินแบ่งไปสองใบ

ซึ่งเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในประเทศอิตาลี
และปรากฏพอมาตรวจสลาก
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปรากฏว่าสองใบนี้
มันถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบสองล้าน
ตัวพ่อค้าขายสลากคือนายกุ้งเนี่ยนะฮะ
ก็เลยรีบไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็ระบุชื่อผู้ถูกรางวัล
เป็นนางสาวเอ๋อย่างชัดเจนเลย
คือเรื่องของเรื่องเอาจริงคือเขาไม่อยากที่จะ
เก็บเงินไว้ไม่ได้เอาคิดจะไปขึ้นเงิน
เพื่อเอามาใช้จ่ายส่วนตัวถูกต้องไหมคุณ

โกงลูกค้าซะหน่อยลูกค้าแค่ซื้อจองเอง
โกงไว้แล้วเราบอกไม่ถูกก็ได้

แต่พ่อค้าคนนี้ไม่ทำนะครับ

ในความซื่อสัตว์ของพ่อค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ทีมข่าวของเราอยากไปเจอตัวพ่อค้ากุ้ง
พ่อค้าขายสลากกินแบ่งผู้ซื่อสัตว์รายนี้
ก็บุกไปถึงนี่ฮะที่พักนะครับ

เจอแต่นางหยาดฟ้าอายุห้าสิบเก้าปี

ผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟังด้วยความภาคภูมิใจนะ
บอกว่าลูกชายไปอยู่กับภรรยาที่จังหวัดสุรินทร์

สลากกินแบ่งรัฐบาลได้แค่สามเดือนเอง
ก่อนหน้านี้ลูกชายทำงานรับจ้างทั่วไป

เลขขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
บางครั้งลูกชายก็ใช้วิธีการขายแบบนี้

ลูกชายก็จะอาสาไปขึ้นเงินให้

โอนไปให้ลูกค้าตามบัญชีของลูกค้า
ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์

ดูสิเป็นคนซื่อสัตว์ขนาดไหนและมาถึงคราวนี้สิบสองล้านบาท
ลูกชายก็ทำแบบนั้นโอนเงินไปบัญชีของลูกค้าเหมือนเดิม

ผู้เป็นแม่บอกว่ารู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายมาก
ที่ทำตามที่แม่เคยสั่งสอนไว้เสมอ
คือซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับ
ถือไปลูกทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่คือคนที่ถูกก็เป็นเพื่อนแม่
สิบสอง ล้านมันเป็นเงินเขาบุญวาสนาเขามีเขาจังถือเขาเป็นผู้อุ้มบุญให้เขาก็ว่าได้ เออดวงชะตามันถือกันมันก็ถือคนเฮาแม่นบ่ เนี่ยนะฮะผู้เป็นแม่ก็บอก
คนที่ถูกจริงแล้วก็เป็นบุญวาสนาของเขานะ
เราก็แค่เป็นทางผ่านบุญวาสนาของเขาเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ถามว่าคุณแม่ภูมิใจขนาดไหน
บอกภูมิใจสิที่ลูกชายเป็นคนดีแบบนี้นะฮะ

เพราะว่าเรื่องนี้นะครับทางเพจนะคุณ
สุรินดีก็เปิดเผยเรื่องราวตรงนี้

แล้วก็ชื่นชมผู้ชายคนนี้จำนวนมากเลยนะครับ

ตอนนี้ลูกชายนำสลากไปขึ้นเงินที่กองสลากเรียบร้อยแล้ว

ก็ได้นัดกับคนถูกรางวัลที่อยู่ที่ต่างประเทศ
ว่าจะส่งเงินจะโอนเงินให้ทางไหนดีนะครับ
ส่วนตัวดีใจที่ลูกทำได้ทำดี
แม้ครอบครัวของเราจะยากจนเหลือเกิน

แต่ไม่คิดจะไปเอาของของคนอื่น

คุณสอนกันมาดีลูกชายก็ดี
คุณเป็นคนดีจริงชื่นชมมากนะกับเหตุการณ์นี้นะฮะ